คุณผู้ชมค่ะปีเสือที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าก็ดวงดีมาตลอดทั้งปี
แต่บางคนบอกว่ามูแล้วมูอีกก็ยังดวงไม่ขึ้นดวงไม่มาเลย
ไม่รู้จะเอายังไงกันดีนะคะอย่าเพิ่งหมดหวังเพราะเรายังมีหวัง
และยิ่งปีใหม่แบบนี้คุณผู้ชมค่ะเคล็ดลับเสริมดวงดีมีมาฝากนี่
พูดคุยมาเองเลยกับพี่แมนการินศาสตร์ตัวเลขต้องยกให้เขาเลย
ข่าวนี้ใครที่อยากดวงดีฟังใกล้คุณผู้ชมค่ะดิฉันรับหน้าที่เป็นตัวแทนของทุกคนตามนี้เลย
เจ้าพ่อตัวเลขมงคลแมนการินเข้ามาบันเทิงไทยรัฐคว้าตัวก่อนพี่แมนสะกิดนิดนึง
ไม่กล้าสะกิดแรงกลัวภรรยาเขาด่าเอา หยอกเล่นหยอก ปีหน้าเนี่ยปีเถาะเนี่ยอยากให้งานปังเงินดี คุณเกล หยอก
ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูหนูต้องทำยังไงดีรวมไปถึงคุณผู้ชมต้องทำยังไงดี
โดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ตัวเลขได้ไหม
แมนบอกได้สิพี่แมนบอกว่าอยากจะงานปังนะเรียกได้ว่าเริ่มต้นทำงานเนี่ยให้ปังต้องใช้เลขคุณฟังดีๆ
เลขสองสี่หกเก้า ควรจะมีเลขนี้นะอยู่ในท้ายชื่อไลน์ ว้าว
อย่างเช่นแบบว่าไลน์แบบแจ๊กกะลีต้าเปลี่ยนเป็นแบบเก้าเก้าหรือหกเก้าหรือสี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ให้เติมตัวเลขพวกนี้เข้าไปนะโดยเฉพาะเหล่าคนบันเทิงพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ทั้งหลาย
พี่แมนบอกว่ารับรองเปลี่ยนปุ๊บยอดขายปังแน่นอน ส่วนใครที่อยากมีเงินเปิดดวงเรียกทรัพย์
มีอีกเลขหนึ่งฟังดีอีกตัวเลขก็คือเจ็ดแปดเก้าหกอันนี้เรียกเงิน
ตัวเลขสี่ตัวนี้พี่แมนบอกว่าเป็นเลขที่จะช่วยดูดเงินเข้ากระเป๋าให้มั่งคั่งมากขึ้น
โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคใครชื่นชอบสี่เลขตัวนี้จำไว้ให้ดีเลย
ไม่มีที่สิ้นสุดไง Infinity ส่วนใครที่งานก็ดีแล้วอะเงินก็เยอะแล้ว ยังไม่มีคู่ ความรักใช่ไหม
พี่แจ๊คต้องฟังเสริมดวงท้ายชื่อไลน์ของคุณผู้ชมไปเลยค่ะด้วยเลข
รับรองว่างานนี้ปังปังปังรับปีกระต่าย แล้วคุณฟังดีๆใช่ไหมตั้งแต่เลขแรกที่ดิฉันพูดมา มันมี หกเก้า ทุกอันเลย นั่นน่ะ
จะเกี่ยวยังไงกันฟังพี่แมนพูดดีกว่าค่ะ
สำหรับปีหน้าเนี่ยจริงแล้วเนี่ยด้วยความที่มันเป็นปี สองห้าหกหก เนี่ยเขาจะใช้เลข หกสิบเก้า เป็นตัวช่วย
จริงแล้วเลขตัวนี้มันเป็นเลขที่เอาไว้ปรับสมดุลกับสิ่งที่มันไม่ค่อยดีให้มันเป็นเรื่องที่ดี
และสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะสะท้อนให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้นไปกว่าเดิมอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขปีหน้าเนี่ยหกสิบเก้ามาแรง
มาแรง หกเก้ามาแรงอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมใช้ชื่อไลน์เป็นชื่ออะไรอยู่สมมติเนี้ยเชอรี่เติมเลขหน่อยหกเก้าเข้าไป อ๋อ
อย่างเรื่องความรักเรือนขวัญสามหกเก้าอะไรอย่างเงี้ย เติมเข้าไป เติมเข้าไป
รับรองว่าปังแน่นอนค่ะพูดถึงคนปังคนนี้